มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขโมยถังแก๊ส
คราวนี้เนี่ยคนร้ายเขาต้องหลอกว่า
เขาเป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่ง

ส่วนไอ้ถังเก่าที่มันใกล้จะหมดเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอามาคืน
แต่ท้ายที่สุดค่ะหายไปเลยพร้อมกับถังแก๊สใหม่
ทีนี้เขาเจ้าของร้านเขาก็เดือดร้อนสิคะ
คนในวงกลมนี่แหละที่ทำตัว
ดูนะคุณสืบสกุลเหมือนเป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่งไหมล่ะ
ก็ใส่เอี๊ยมมานะ ผ้ากันเปื้อนมานะ เออไปผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน
ใช่ค่ะที่จังหวัดนครพนมนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาเขาบอกว่าโอ้โหพื้นที่ที่อำเภอนาแก่อำเภอเรนูนครอำเภอธาตุพนมเนี่ยนะ
โดนกันหมดเลยค่ะก็อยากให้ไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวนี้
เพราะว่าอยากให้ตำรวจเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมหิ้วถังแก๊สไปแล้ว
เป็นพฤติกรรมที่คนร้ายเขาเข้าไปในร้านขายของชำเอาไปสองถัง
แล้วทุกครั้งเนี่ยนะวิธีการของเขาเนี่ย เราต้องไปถามผู้เสียหาย
คือนางเลี้ยงอุพรอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นภรรยาของนายกอบตแสนพันธุ์
ที่อำเภอธาตุพนมเล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็
รับเปลี่ยนพวกถังแก๊สหุงต้มผู้ชายคนที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
คุณผู้ชมเขาเป็นมิตรฉาชีพแล้วเข้ามาปั๊บ รูปร่างท้วมหน่อยนะ
อายุสักสี่สิบ สี่สิบห้าปีเนี่ยแต่งตัวแบบมีผ้ากันเปื้อนคล้องคลอมา
ขับเก๋งสีขาวมาจอดแล้วก็บอกว่าอ้าวฉันเป็นพ่อค้าจ้ะ
เป็นพ่อค้าที่ตลาดนัดคลองถมตรงนี้จ้ะฉันจะเปลี่ยนถังแก๊ส
เพราะว่าแก๊สที่ทำกับข้าวเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วงั้นขอแลกได้ไหมสองถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาถังใหม่มาก่อนจะไปเปลี่ยนที่ตลาดก่อน ครับ
ลูกค้าต่อคิวยาวเลยแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาถังเปล่าน่ะ
ที่มันหมดแล้วเนี่ยกลับมาคืนแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์ทีนี้ค่ะทางด้านนางเลี้ยงที่เป็นเจ้าของร้านก็ไม่ได้เอะใจอะไรอะ
เห็นว่าเออคงเป็นพ่อค้าแล้วเดือดร้อนจริงๆก็ไม่คิดว่าจะมีใครใช้อุบายนี้ไง
ก็เลยให้ถังแก๊สไปทั้งสองถังเขายังไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยนะ
ทั้งถังแก๊สเก่าที่จะเอามาคืนก็ไม่มีเงินที่จะต้องจ่ายก็ไม่มา
ทีนี้ค่ะพอไปดูที่ตลาดนัดไม่เจอตัวด้วย
รู้แล้วแหละว่าโดนหลอกแน่คงเป็นมิจฉาชีพ
ก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจไว้เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเนี่ย

ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อถัง

นอกจากเสียถังแก๊สใหม่ไปแล้วยังเสียตังค์เสียเงินด้วย